คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เมื่อวานเราเล่าไปเราตามความคืบหน้าให้
เพราะว่าเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
ที่มีผู้หญิงคนนึงเขากำลังจะเดินทางกลับบ้านที่เพชรบูรณ์
ซื้อตัวรถทัวร์ไว้แล้วกำลังจะขึ้นอยู่แล้ว
แต่ว่าทางรถทัวร์บอกว่าผู้โดยสารคนอื่นเขารังเกียจ
ไม่ยอมให้ไปอืมไม่ยอมให้ขึ้นน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
แต่ก็จะได้ยินเสียงนะอาจจะไม่ได้เห็นหน้าน้องนะคะ

หนูขึ้นรถนะตอนนี้ สี่เก้าวัน สองอันสี่เก้า ตัวสองอัน หนูจะกลับรถหนูจะกลับเพชรบูรณ์
ไม่ต้องถ่ายค่ะ แม่หนูไปก็ไม่ต้องถ่าย

หนูเพิ่งมาจากเพชรบูรณ์เมื่อวาน

หนูเดินทางแบบเดินจากภาพกบหอ
แล้วหนูจะเดินทางกลับเพชรบูรณ์วันนี้

พนักงานรถไม่ให้หนูขึ้นรถ
หนูซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อย
พนักงานคนนี้เขาบอกให้หนูไปคืนตัว

หนูแค่ไม่เข้าใจอะค่ะว่าทำไมอะ
หนูขึ้นรถเวลานี้สี่โมงเย็น
ป้ายทะเบียนนี้เลยอะ

นี่นะคะรถทัวร์ไม่ให้เธอขึ้นทั้งที่ซื้อตัวเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อเจนจิตเสนานุษย์โพสต์เอาไว้ค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะที่เป็นทีมข่าวประจำจังหวัดเพชรบูรณ์
ไปคุยกับเจ้าของเฟซบุ๊กเลยนะคะ
ไปที่บ้านเลขที่ สองศูนย์เก้า หมู่ เก้า ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์
บ้านหลังนี้เปิดเป็นร้านขายของชำเล็กในหมู่บ้านหนองเขียว
ไปพบกับเจ้าของเฟซบุ๊กน้องคนนี้ค่ะ

ที่ทางรถทัวร์ไม่ยอมให้น้องขึ้นรถนะคะ
นางสาวเจนจิตเสนานุษย์หรือน้องน้ำตาลอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเดินทางออกจากบ้านที่อำเภอลมเก่า ยี่สิบสอง ธันวาคม
กับนายสมพรานเสนานุษย์อายุหกสิบปี
ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลสิริราช
ก็ไปซื้อตั๋วซื้อตัวแบบตัวล่วงหน้านะคะไปกลับ
พอถึงเวลาเดินทางสี่โมงเย็นยี่สิบสามธันวาคมกำลังจะเดินทางกลับอยู่แล้ว
ก็ขึ้นรถยื่นบัตรให้พนักงานพนักงานบนรถทัวร์เป็นผู้หญิงนะคะ
พนักงานบริการก็ฉีกบัตรเดินขึ้นรถไป
พนักงานหญิงคนนี้ก็ถามว่าซื้อตั๋วได้ที่นั่งชั้นบนเลยเหรอมันขึ้นลำบากนะ
เธอก็เลยตอบไปว่าชั้นล่างมันเต็มค่ะ
ก็ก้าวเท้าขึ้นบันไดขั้นแรกกำลังจะขึ้นไปชั้นสอง
คนขับรถกำลังยกกระเป๋าขึ้นรถหันมาเห็นเธอเดินมาหาเธอค่ะ

พนักงานหญิงบนรถทัวร์ก็บอกว่าน้องเขาเป็นแผลเดินไม่ค่อยไหว
คนขับรถทัวร์บอกว่างั้นไปนั่งรอข้างล่างนอกรถให้เจ้าหน้าที่มาตรวจก่อน
นางสาวเจนจิตก็เข้าใจว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่มาตรวจโควิดสิบเก้า

แต่สักพักนึงเขามาพูดว่า เป็นแผลเป็นอะไรอะไม่ให้ขึ้นเอาตัวไปคืนเลย
พูดแบบนี้ค่ะแต่ประโยคแรกประโยคนี้ถ่ายคลิปเอาไว้ไม่ทัน
แต่เขาพูดในลักษณะที่ว่าเป็นแผลอะไร ไปคืนตั๋วเลยไม่ให้ขึ้นรถนะคะ
นางสาวเจนจิตบอกว่าไม่อยากมีปัญหาไม่อยากทะเลาะไม่อยากเถียง
ซื้อตัวใหม่กับบริษัทขนส่งเก้าเก้าแทน

เดินทางกลับถึงท่ารถที่อำเภอหล่มศักดิ์ตีสาม
กลับถึงบ้านอำเภอลมเก่าตีสี่ค่ะ
เขาก็ถามว่าหนูทำไมไม่ซื้อข้างล่างล่ะลูกอะไรอย่างนี้

แล้วมีพี่ผู้ชายคนที่เป็นคนขับรถ
เขากำลังเก็บกระเป๋าเข้า
เข้าไอ้กล่องเก็บกระเป๋าผู้โดยสาร
เขาก็ถามเขาว่าเขาเป็นอะไร

แล้วเขาก็พูดขึ้นว่ายังไม่ต้องขึ้นนะ
ให้ออกมาให้ลงมานั่งรอข้างล่างก่อน
นั่งรอที่เก้าอี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มาตรวจ
ตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือเรื่องผิวหนังแล้วก็เรื่องสายตา
ตาแต่ตาข้างซ้ายหนูมองไม่เห็นแล้ว

ที่ไม่เห็นนะจริงก็เริ่มหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะ

อ๋อ เพราะว่าม่านตามันเสื่อมหมดแล้ว

ก็หนูใช้สิทธิ์คนพิการอยู่ค่ะ อ๋อ
แต่ส่วนมากก็จะมีปัญหาเรื่องการเดินทาง
ไปครั้งนึงมันก็ต้องมีค่ารถค่ากินค่าอะไรด้วย
ที่หนูก็ขึ้นรถแบบรอบเมืองกับเขาไม่ได้
ถ้ารถติดก็เยอะหน่อยถ้าไม่ติดก็ เบาๆหน่อย
คือน้องเขาก็เป็นโรคที่ลักษณะที่คุณหมอบอกว่า
ถ้าจะให้หายต้องฉีดสเตียลอยก็จะดีขึ้น

และมีลักษณะของตุ่มน้ำพองอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ค่ะเป็นโรคเซลล์ผิวหนังบกพร่อง
และภูมิคุ้มกันบกพร่องตั้งแต่เกิดนะคะ ล่าสุดบกสเขาก็ปรับแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือทางบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศนะคะ
ตรวจสอบแล้วนะคะรถทัวร์คันนี้เป็นของบริษัทเพชรประเสริฐทัวร์จำกัด
วิ่งเส้นทางกรุงเทพหล่มศักดิ์เที่ยวเวลาสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
เมื่อยี่สิบสามธันวาคมนะคะพนักงานขับรถกระทำความผิดจริง
ลงโทษตามระเบียบบริษัทฐานไม่ควบคุมพนักงานรถร่วมให้ปฏิบัติตามระเบียบบริษัท
ให้ผู้โดยสารที่ชำระค่าโดยสารถูกต้องลงจากรถก่อนถึงจุดหมาย
อันนี้เป็นข้อหาของเขาเป็นลักษณะฐานความผิดของเขาปรับ
สองพัน บาทนะคะก็มีการให้เลขบัญชีสำหรับคนที่อยากจะช่วยเหลือนางสาวเจนจิตด้วยนะคะ
ก็สามารถช่วยเหลือได้ตามเลขบัญชีเดี๋ยวเราขึ้นให้นะคะ
ธนาคารกสิกรไทยสาขาลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์เลขที่บัญชี หนึ่งห้าศูนย์ สอง
ขีดห้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าขีดแปดค่ะก็คือชื่อบัญชีนางสาวเจนจิตเสนานุชเลยนะคะ
ก็มีหลายคันที่เขาก็ให้ขึ้นรถแล้วก็ดูแลอย่างดีตลอดนะฮะ ใช่ค่ะ